พาไปดูความน่ารักนะคะของซุปเปอร์สตาร์สาวเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
คุณอ้ำพัชราภานะคะอย่างที่ทราบค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเธอก็ช่วยเหลือคนมาตลอดนะคะ

ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
เธอได้โพสต์คลิปนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่เธอกับพี่เอสุปชัย
ค่ะก็คอยแพ็คของคุณผู้ชม

ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะเสื้อน้ำเงินก็คือพี่เอสุภาชัยค่ะ

ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน

เรียกว่าใส่ใจรายละเอียดสุดไปเลยล่ะค่ะ
ทั้งนี้นะคะพี่อ้ำยังฝากกำลังใจไปถึงพี่น้องคนไทยค่ะ

พวกเรานะคะก็มีทั้งพี่เอพี่นัทพี่อ้ำพี่พกนะคะซึ่งวันนี้ไม่ได้มาเพราะว่าอยากให้คนน้อยที่สุดนะคะแล้วก็มาช่วยกันจัดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะ ที่ส่งให้กับ หลายๆคนนะคะที่กำลังประสบปัญหาในช่วงนี้อยู่นะคะ อื

ค่ะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องสามกระป๋องนะคะ ใส่เข้าไปมะนาว

ในการหยิบจับสิ่งของก็ใส่ถุงไม้ถุงมือนะจ

โอ้เห็นคนสวยมาบอกแบบนี้นะคะแล้วก็ชื่นใจจริงค่ะ
ซึ่งพี่อ้ำกับพี่เอนะคะรวมไปถึงหวานใจพี่พกไฮโซโพกเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ทีมงานเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าจะขอเดินหน้าส่งมอบกล่องปันน้ำใจทั้งหมด
ชุดด้วยกันนะคะแล้วก็แบ่งออกเป็นทางออนไลน์ หนึ่งพัน ชุด
แล้วก็กระจายไปตามชุมชนในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอีก หนึ่งพัน ชุดคุณผู้ชม
เขามีให้เลยนะคะแล้วก็ต้องขอความร่วมมือให้คนที่เดือดร้อนก่อนด้วยนะคะ
โดยกล่องปันน้ำใจนะคะจะค่อยทยอยส่ง
เนื่องจากมีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็คนแพ็คเนี่ยก็จำกัดด้วยนะคะ
ก็ยังไงก็ตามแต่ค่ะเพื่อนก็จะดำเนินต่อไปอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ
มีคลิปมากมายเลยคุณผู้ชมนี่บอกว่าจะเสร็จอีกหกวันนะคะ
รออีกหน่อยค่ะโหเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจเนาะ
นะคะก็มีการส่งให้ทั้งทางออนไลน์นะแล้วก็ลงทะเบียนมาคุณผู้ชมค่ะ
ก็ติดต่อไปละกันนะเผื่อว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณอ้ำพัชราภาละกันนะคะ